ข้ามเรื่องทำร้ายร่างกายแต่กลับมาดูเรื่องเทศกาลสงกรานต์กันอีกสักหนึ่งคดีแล้วกันนะคะ
เกิดขึ้นที่จังหวัดชายภูมิค่ะ
เขามีการจัดงานเทศกาลสงกรานนะคะทีนี้วัยรุ่นเขาก็ไปร่วมงานแหละ
จนเมาค่ะพอเมาแล้วไปหาว่าชาวบ้านเนี่ย
ทำลายของของเขาก็คือรถจักรยานยนต์จนรถจักรยานยนต์เขาพัง
แล้วเขาก็ใช้ไม้ไปตีผู้สูงอายุคนหนึ่งนะคะได้รับบาดเจ็บเลยนะคะ
ชาวบ้านแถวนั้นเอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิปไว้ได้อยากให้คุณผู้ชมดูคลิปก่อนค่ะ
วัยรุ่นคนนี้ค่ะเหลือแต่กางเกงในตัวเดียวเนี่ย
แล้วก็เอามีดมาไล่ตีชาวบ้านซึ่งเขาบอกว่าชาวบ้านเนี่ยมาทำรถจักรยานยนต์เขาพัง
เขาบอกแบบนี้เนี่ยนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านคำน้อยหมู่ที่ห้าตำบลห้วยต้อนอำเภอเมืองชัยภูมินะคะ
วัยรุ่นจากในคลิปประมาณ สี่ถึงห้า คนเดินถือมีดถือไม้เอะอะโวยวาย
แล้วก็อ้างบอกว่ามีคนทำรถจักรยานยนต์ของเขาพัง
ตอนนี้เขากำลังตามหาคนที่รับผิดชอบเนี่ยนะ
ในคลิปชาวบ้านหลายสิบคนโดยเฉพาะผู้สูงอายุเขาก็ยืนดูอยู่ห่าง
มีเสียงคนเข้าไปเจรจาด้วยนะในคลิปเนี่ยบอกว่าเอาใจเย็นใจเย็น
ไม่มีใครไปยุ่งกับรถจักรยานยนต์ของพวกเธอหรอก
แต่กลุ่มผู้ชายคนนี้ดูเหมือนว่าจะไม่สนใจนะคะ
สักพักในคลิปจะเห็นว่ากลุ่มนี้ไปทำร้ายร่างกายผู้ชายสวมเสื้อสีส้ม
ชาวบ้านเขาก็พยายามตะโกนบอกเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่รู้เรื่อง

ทำร้ายจนผู้ชายที่สวมเสื้อสีส้มเนี่ยซุดลงกับพื้นเลยนะ
แล้วผู้ชายคนนี้เขาก็ยกมือไหว้บอกว่าตัวเองไม่รู้เรื่อง
แต่สุดท้ายก็โดนทำร้ายร่างกายอยู่ดีนะคะ
ในคลิปมีชาวบ้านเข้ามาช่วยเหลือเหมือนกันนะคะ
ก็คือพยายามจับศีรษะของผู้ชายที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ย
ยกขึ้นไว้พยายามที่จะช่วยเหลือ
แล้วก็ตะโกนให้เรียกรถพยาบาลมาพาผู้ชายคนนี้ไปรักษาหน่อย
คลิปนี้ถูกถ่ายเอาไว้แล้วก็มาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
เป็นคลิปจากกู้ภัยสว่างคุณธรรม
ข้อความระบุทำนองบอกว่าไม่ต้องมีแล้ว
ไม่ต้องมีงานแล้วพวกอันทภาณเก่งได้ทุกที่
ดื่มสุราแล้วเมาคนบ้านเดียวกันก็จะตี
หนักหน่อยก็บุกเข้าไปทำร้าย
ใส่แฮชแท็กด้วยนะคะชัยภูมิส่งเข้าประกวด
ชัยภูมิส่งเข้าประกวดก็คือช่วงนี้
มีข่าวเกี่ยวกับวัยรุ่นที่ก่อเหตุลักษณะแบบนี้

เกิดขึ้นในหลายจังหวัดช่วงเทศกาลสงกรานนี้นะคะ
เขาก็เลยติดแฮชแท็กชัยภูมิส่งเข้าประกวด

มีคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากนะคะ
ทิศทางเดียวกันเลยบอกว่าไม่เหมาะสม
ส่วนใหญ่ก็บอกว่าช่วงเทศกาลสงกราน
เป็นวันที่ครอบครัวต้องอยู่กันพร้อมนะ
พร้อมตาไม่ควรมาเกิดเหตุลักษณะแบบนี้
ขณะที่บางคนบอกว่าถ้าเห็นคนเมา
ถือมีดถือปืนท่าทางแข็งกล้าว
ควรพาตัวเองออกมาจากจุดนั้น
เพื่อความปลอดภัยของเราเองนะคะ

ย้ำว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชายภูมินะคะ
เรานำเสนอเปิดประเด็นไว้แบบนี้
แต่เรื่องของคดีจะเป็นอย่างไร

อาการของผู้ชายที่สวมเสื้อสีส้ม
ล่าสุดเป็นอย่างไรที่มาที่ไปของเหตุการณ์นี้

เดี๋ยวเราจะมาติดตามเพิ่มเติมนะคะ

ลงพื้นที่หาข้อมูลแน่นอนค่ะ